คุณผู้ชมไปดูความคืบหน้าเรื่องของคดีที่แฟนนุ่มไปฆ่ายกครัว
แฟนสาวกับพ่อแม่ของแฟนสาวรวมสามศพนะครับ
เมื่อวานมีการจัดพิธีชาปนกิจศพทั้งสามคนนะฮะ
ซึ่งเป็นการจัดแบบเชิงตะกอนที่จังหวัดเชียงบรายเรียงกันหมดเลย
สามศพคุณผู้ชมท่ามกลางบรรยากาศที่โศกเศร้ามากมันก็หดหูใจ

เนี่ยครับมันก็สุดเศร้าอะนะ
ก่อนที่ภาพที่เห็นนั้นกำลังจะเอามะพร้าวล้างที่บริเวณหน้าศพ
ตามวิธีที่เขาทำกันนะฮะ

บรรยากาศสุดเศร้านะฮะก่อนนำร่างของครอบครัวกิมศรีมาทำพิธีชาปนกิจนะฮะบนเชิงตะกอน
จากภาพที่เห็นก็มีญาติของผู้เสียชีวิตคนหนึ่งนะครับ
เมื่อสักครู่ก็เอาน้ำมะพร้าวไปรดที่บริเวณหน้าศพร้องไห้แบบคนสวยอะไรแบบนี้นะ

เป็นการพูดส่งวิญญาณขึ้นสู่สวรรค์เป็นครั้งสุดท้าย
ท่ามกลางบรรยากาศที่โศกเศร้านะครับ
อัชราเกรดสุวรรณอายุห้าสิบเจ็ดเป็นญาติของผู้เสียชีวิตเอง
ก็บอกว่ารู้สึกเศร้าเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น
ขอให้ทั้งสามคนนั้นไปสู่สุขติ
ทางครอบครัวยืนยันว่าจะไม่ให้อภัยกับผู้ก่อเหตุอย่างแน่นอน

ต้องบอกว่าผู้ต้องหาเขามีแฟนอยู่แล้วคบกันมาห้าปี ค่ะ
ของนายโอเนี่ยก็เดินทางมาที่สถานีตำรวจภูทรบ้านดู่
มาเยี่ยมแล้วก็มาพูดคุยกับนายโอที่บริเวณหน้าห้องขังเนี่ยนะฮะ
ทั้งสามคนเคร่งเครียดมากพ่อแม่แล้วก็แฟน

พูดสั้นว่ายังไม่ขอพูดอะไรทั้งนั้น
จากการสอบถามสิบเวรที่อยู่หน้าห้องควบคุม
ได้ข้อมูลบอกว่าตลอดทั้งคืนที่ผ่านมานายโอเนี่ย

ห่มอะไรกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นด้วย

ต้องตามกันต่อและอย่างที่ญาติญาติบอกว่า
ทำไมในส่วนของคนที่
พาหนีไปยังไม่ถูกดำเนินคดี

ในโอที่ถูกคุมขังอยู่เท่านั้นก็ให้ความเป็นธรรมกับผู้ตายด้วยแล้วกันนะครับ